ทีนี้ที่อุดรธานีเป็นเหตุการณ์ระทึกค่ะผู้ใหญ่บ้านกำลังแจกเงินผู้สูงอายุกันอยู่
แล้วนึกสภาพนะคะผู้สูงอายุกำลังรอเข้าคิว
รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุผู้ชายคลั่งมาจากไหนไม่รู้ค่ะ
ถือมีดปลายแหลมเข้ามาจะไล่แทงแล้วปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงด้วยนะ
ใจเด็ดมากเลยคือพยายามจะห้าม พยายามจะห้าม
แต่ผู้ชายคลั่งคนนี้ไม่ฟังเอามีดมาไล่แทง
ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้หญิงนะรู้ไหมทำไง
ผู้ใหญ่ไปเอาปืนมาค่ะตอนแรกยิงขู่ไปสองนัด
ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่หยุดค่ะพยายามเข้ามาจะเอามีดแทง
ผู้ใหญ่บ้านทำไงยิงไปที่ข้อขาข้อเท้า ปังเดียว
รู้เรื่องเลยนะคะ จอดเลยเจ็บเลยนะคะ ครับ
สุดท้ายแล้วตำรวจสพนหานค่ะก็ต้องลงพื้นที่ไปพูดคุยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ชื่อว่าคุณจริยาสัจจมณีอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านหนองเม็กตะมนต์หนองเม็ก
อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีค่ะเป็นคนที่ใช้อาวุธปืน
ยิงชายคลั่งคนนี้จนได้รับบาดเจ็บนะคะตอนที่ตำรวจไปถึง
ก็ไม่ได้หนีไปไหนนี่นี่อาวุธปืนกระบอกนี้ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่อะเก้ามมไหมเก้ามมนะคะ
เนี่ยเธอก็ไม่ได้ไปไหนยืนรอให้การกับตำรวจนะคะ
ส่วนนุ่มคลั่งคนนี้ชื่อว่าจันทการชัยสัตว์อายุสามสิบเก้าปี
เจ็บแล้วค่ะโดนปืนยิงเนอะเห็นไหมเท้าซ้ายอะ
ก็ต้องมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
ถึงจะคลั่งยังไงก็แล้วแต่นะคะทีนี้มีโอกาสไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ชื่อว่าคุณจริยาเนี่ยนะคะบอกว่า คืออย่างนี้คุณนักข่าว
ก่อนเกิดเหตุที่สาราสวนสาธารณะหนองไผ่จุดเกิดเหตุเลย
เจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยเขานำเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย
แจกให้กับชาวบ้านแล้วผู้เท่าผู้แก่ทั้งนั้น
มายืนรอคิวนะคะผู้ใหญ่บอกว่าก็ตัวเองก็มาอำนวยความสะดวกให้ไง
จู่ผู้ชายคนนี้ตามรายงานข่าวบอกเมายา
พอเมายาเสร็จปุ๊บคลั่งถือมีดปลายแหลมความยาวสักประมาณหนึ่งฟุต
เดินเข้ามาในวงที่เขามีการแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ
แล้วร้องตะโกนโวยวายผู้ใหญ่จริยาทำไงก็เลยเตือน
เข้าไปบอกว่าเฮ้ยอย่ามาใกล้ทีนี้ผู้ใหญ่บอกว่าเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยบอกว่าทุกคนออกจากพื้นที่ก่อนทุกคนคราวนี้แหละค่ะ
พอได้ยินเสียงคำสั่งบอกว่าออกจากพื้นที่ปุ๊บ
ทุกคนต่างวิ่งหนีเลยวิ่งหนีตายจากนั้นผู้ชายคนนี้
พุ่งมาหาผู้ใหญ่เลยพร้อมกับมีดที่อยู่ในมือนะคะ
พยายามวิ่งไปหลบในห้องหอกระจายข่าวในใจก็คิดว่าตายแน่เลยอะ
เพราะเป็นผู้หญิงด้วยมือเปล่านะตอนนั้นนะแต่ สติดี
อาศัยจังหวะที่ชายคลั่งเผลอไปที่รถไปหยิบปืนออกมา
จู่ชายคลั่งคนนี้คือพุ่งเข้ามาหาผู้ใหญ่ค่ะ
จะเอามีดมาฟันตอนนั้นผู้ใหญ่บอกว่าตัดสินใจนะ
ยิงใส่ต้นไม้นะยิงใส่ต้นไม้ก่อนยิงไปสองนัดเพื่อขู่
แต่ไม่หยุดไงฤทธิ์ยังเยอะไงผู้ชายคนนี้
พยายามเข้ามาจะทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่นะคะทีนี้ผู้ใหญ่ทำไง
คราวนี้ต้องตัดสินใจยิงแล้วค่ะก็เลยยิงที่เท้าซ้าย
จนเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ นัดสามฉันเลยยิงดักลงพื้น มันเลยไปถือขามันมันเลยอ่อนลงเลย มันสิฟันเลย ฉันก็ต้องยิงทั้งถอย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ยิงเด้กับวางสิ คันแม่บ่ยิงมัน คือเขา
ได้เจตนาสิไปยิงขามันดอกแม่นบ่ บ่บ่ได้เจตนาคือยิงใส่ต้นไม้นั่นเพื่อคู่แล้วนั่น อืม ทีนี้คุณผู้ชม
ไปถามชาวบ้านนะชาวบ้านบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ผู้ชายคลั่งคนนี้จู่ตะโกนด่าผู้ใหญ่บ้าน
บอกมึงตายมึงต้องตายแน่ คาดว่าอะไรรู้ไหม
คุณคิดว่าทำไมรู้ไหม ผู้ใหญ่บ้านไปเตือน
เตือนเรื่องของยาเสพติดบอกอย่าไปยุ่งยาเสพติด
ก็น่าจะโกรธ โกรธนะฮะ โกรธแหละ
เดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านอีกรอบหนึ่งค่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาว่าซั่นเพิ่นเอิ้นผู้ใหญ่บ้านมึงตายแท้มื้อนี้ว่าซั่นยืนเบิ่งอยู่นี่ล่ะตายแท้มื้อนี้ตายแท้ว่าซั่นว่า
ผู้ใหญ่บ้าน แม่นเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเคยเตือนว่าเออมึงอันนี่อัน
นั่นจะไปหาเล่นยาเล่นเนื้อยังมันจะได้เกี่ยว
มันมันเลยเครียดบาง